คุณผู้ชมคะการที่เรามีชื่อเหมือนกัน
ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีพฤติกรรมเหมือนกัน

ถ้าชื่อใบเตยเนี่ยซวยแน่โดนอินบล็อกโดนไดเรค
จีมาอย่างแน่นอน อย่างใบเตยอาสยามจู่ๆค่ะมี direct ไอ จี มา บอกว่า เธอเนี่ยค้ายาด่าเธอเป็นตุเป็นตะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ค้ายาเขาคือน้องใบเตยที่ เคยขอเพลงที่มีงูออกมาคือน้องคนนั้นถูกดำเนินคดีบอก ว่า ขอเพลงที่มีงูออกมา

คือเหตุมันสืบเนื่องมาจากคนเสพข่าว

ดูข่าวใบเตยเด็กวัยรุ่นที่เคยมีคลิป

สมน้ำหน้าที่ถูกจับว่าแบบนี้
หนักกว่านั้นก็คือสาวใบเตยบอกว่า
ญาติเธอนี่แหละอ่านข่าวไม่ดี

ตอนนี้เข้าโรงพยาบาลอยู่ด้วยค่ะ
ผู้จัดการก็นอนป่วยเตียงอยู่ข้างกัน

นอกจากจะอยากให้คนอ่านอ่านข่าวให้ครบถ้วน

ใบเตยนี้ไม่มีงูนี่แหละค่ะ
คือหลายคนเนี่ยแบบเอออดขำไม่ได้

มันจะไม่รู้ขนาดนั้นเลยเหรอว่าแบบ
ใบเตยไหนอย่างนี้
คนเขาก็อ่านแค่แบบพาดหัวอะไรแบบนี้หรือเปล่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำ

อ่านให้ละเอียดอ่านให้รอบครอบก่อนที่จะตัดสินใจ

อ่านหนังสือน้อยลงเพราะฉะนั้นก็คือ
อยากให้อ่านให้ยาวขึ้นอ่านให้เกินสี่บรรทัศน์

คือนอกจากอ่านหนังสือแล้วอ่านโซเชียลด้วย

ใบเตยก็เลยต้องนั่งอ่านคอมเมนต์เยอะมากเลย

ก็ไปต่อว่าเขาเขานอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล

ชี้แจงแล้วนะใบเตยนี้ไม่มีงูนะคะ